ค่ะ ก็สำหรับผิวสวยค่ะ ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่มอบรางวัลนี้ให้กับหมิว

ค่ะ ก็มินว่า เราดูแลยังไงบ้าง
แล้วก็ทำงานกลางแดดด้วยก็อาจจะต้องดูแลจากภายในก่อน

มันก็จะทำให้ข้างนอกเราออกมาสดชื่นค่ะ
มิ้นก็มีใช้ประจำอยู่แล้วค่ะ ก็ก็บำรุงหนักขึ้นเนาะผิวจะ
ค่ะวันนี้มากับมาริโอด้วย ใช่ค่ะก็พี่โอก็
คู่จิ้นแก้มใสอะ
ได้ได้รางวัลผิวเกี่ยวกับผิวเหมือนกันค่ะใช่ ช่วงนี้ แต่ดูพี่โอเขาใส่กว่าเราไหม แซวเล่น
ช่วงนี้มินเจอแดดเยอะ ไปทำอะไร
มาเจอแดดเยอะ ถ่ายละครค่ะ ขี่ม้าหยุดขี่ไปสัก
พักแล้วค่ะ ตกม้าค่ะ ตกม้าตอน นั้น ค่ะแล้วมีละครคู่กันไหมคะปีหน้าน่ะ
ตอนนี้ยังค่ะ แต่ว่าก็ก็ก็รอรอลุ้นค่ะ
รอลุ้นนี่คือเหมือนอาจอาจจะ แบบคู่กันอะไร อาจจะมี
ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ยังชอบแล้วก็ติดตามทุกปี
ก็ขอบคุณมาก รอรอไปก่อนเนาะ

ถามไปค่ะ เรื่องแบบอาจจะไม่
นะเนอะได้แบบให้กำลังใจหรือได้คุยอะไรกับพี่แอฟบ้าง
อะค่ะก็ก็เป็นเพื่อนเล่นน้องไป

วันนั้นพี่แอฟเพิ่งลงเครื่องด้วยอะค่ะ แต่ก่อนหน้า นี้ได้ ก่อนหน้านี้ได้ทราบ ไม่มีโอกาสรับรู้ปัญหา ตายแล้วอะไรนะคะ
คือมิ้นท์อะคุยกับน้องชายไม่ได้คุยกับพี่ชา
น้องน้องชายมา

ยังไงไหม อะส่วนตัวคือรับรู้ระแคะระคายอะไรมาบ้างหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ย เอา

แล้วก็ไม่ได้โกหกแต่รู้พร้อมกับทุกคน
แล้วก็ ก็ตกใจอะค่ะ คือ
คือก็รู้ว่าหลังไม่ค่อยได้เจอ
แต่ก็ไม่ไม่คิดว่าปัญหาจะจะมาถึงตรงนี้
เขาก็ปาร์ตี้กันสนุกสนานไม่ได้มีพูดคุยถึงเรื่องนี้
แล้วน้องปีใหม่ก็ร้องเพลง

ไม่เจอพี่แอฟ พี่แอฟไม่ได้ ไม่ได้ไป เจอแอฟกับสงกรานต์คู่กันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ โอ๊ย

ใช่นานมากแต่ส่วนใหญ่จะเจอปีใหม่เยอะค่ะ
สถานการณ์ตอนนั้นยังโอเคอยู่ไหมคะ ตอนที่เราเจอ

ไม่ได้จริงๆค่ะ มีแล้วหลังจากมีข่าวแล้วมิ้นได้ให้กำลังใจหรือโทรไปหาพี่แอฟหรืออะไร ก็จ
มันเป็นคำถามที่กดดันมาก คือ
เคารพการตัดสินใจของพี่เขาทั้งสอง
คือคือมินว่าคือทั้งสองคนก็คงจะมีเหตุผลของเขาเองอยู่แล้ว
เรายังเจอพี่สงกรานต์เราได้คุยกับ อุ้ย

คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้มากกว่า
พี่สงกรานต์เขาชอบออกกำลังกายเขาก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องฟิตเนสอะไรเงี้ย

เขาก็เป็นคนไปรับน้องปีใหม่มารับส่งก็

แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นพี่คนโตเนาะ แต่เขาไม่ได้พูดอะไรให้เราฟัง มีการคนรอบข้างมีโอกาสพยายามที่จะเป็นกาวใจนะ

เราไหม คือไม่นะคะพี่
ค่ะไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้เล่าเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวให้
ฟังเพราะว่าจริงๆมิ้นก็คือคนนอก อะอย่าง ล่าสุดเหมือนพี่ภูผาก็ลง ไอ จี Story เป็นรูปเฉลยรูป เสือ เออเออรูป รูปสิงโตขาวที่มันมีคนจับ เชื่อมโยงคือ จริงๆอะบางที

พูดนะคะ ก็คือเหมือนไม่อยากให้คนตีความกันไปผิดๆอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเป็นรูปเลขาของพี่การเองที่เป็นคนเป็นคนอุ้มน้องสิงโตใช่

พอเราเห็นจับเขาเชื่อมโยงกันชาวเน็ตเราแบบว่ายังไง
มินไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบตอนแรกเขาตีความไปอะไร
จนพี่ผาเขามาเล่าให้มิ้นฟัง
แล้วก็มินเพิ่งเข้าไปอ่านในคอมเมนต์
ว่าตายมีชื่อมิ้นท์ชลิดาด้วย ซึ่งแบบ
ซึ่งแบบมินก็ว่าเออมันก็มันก็เลยเถิดไปไกลอะค่ะ
ก็ลำบากใจนะคะลำบาก
คือคือคุยในเรื่องที่มันแบบออกมาแล้วเป็นข่าวแล้ว
แต่ว่าถ้าเรื่องส่วนตัวในบ้านจริงอย่างนี้

เราก็ไม่อยากไปถามไม่อยากไปก้าวก่ายอะไรด้วยค่ะ

มันครอบครัวของมิ้นแบบเป็นห่วงแบบความสัม
แบบมิ้นกับคุณอาไหมแบบคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ห่วงด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะแบบกลัวหรือเป็นห่วงหรือ

ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ข้องใจอะไรอะค่ะ

จริงๆอะมินไม่เคยคือมินคิดแค่ปัจจุบัน

ได้ไกล เพราะว่าไม่อยากคาดหวังแล้วก็ไม่อยากผิดหวัง
ดังนั้นการที่ถ้าเราจะตัดสินใจอะไรแล้ว
ก็คงต้องอีกยาวไกลอะค่ะ เรื่องพวกนั้นอีกนาน
ยาวไกลนี่คือหมายถึงว่าการแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทั้ง ใช่ค่ะ อะไรทั้งทั้งแล้วแต่คือ
เป็นคนที่รักครอบครัวและอย่างที่คนรอบตัวมินจะรู้ว่ามินไม่ได้คิดถึงเรื่อง

เพราะว่ามินก็ยังเพิ่งเรียนมหาลัยอยู่

เพื่อนเจ้าสาวค่ะ ตอนนี้ก็ชุดเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว
รับช่อดอกไม้ไหม คะ เออรับ ช่อดอกไม้ ต้อง

แต่ได้แล้วก็ ก็ก็คงไปสนุกสนานแบบไปยืนสนุกสนานมากกว่าค่ะ

ก็ไปร่วมงานปกติเนาะ จ้า ไปร่วมงานสนุกสนานค่ะ พี่มดขอแป๊บนึงค่ะ
จ้าหนึ่ง
ไม่อยากเขียนนะเขียน
ไปนู่นแล้วหมอชิต
หนึ่งสองสามโอเค ก็เลยค่ะ
หนึ่งสองอีกทีนะคะหนึ่งสอง แป๊บเดียวไม่ถ้าไม่สั่งเราไม่ซีนะสาม หน่อย
คำถาม พี่ต่ออยู่ไหนอะ โอเค เดี๋ยววอล์กขอบนะ
โพสเลยแม่ มีจะขออีกทีนะหนึ่งสองสาม แต่ไม่เพื่อนจี ขอโทษเธอ อุ้ยขอโทษค่ะ
มาริโอมาแล้วทำไงอะ
ไม่เอาได้ไหม เอามินละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาดาฟนะ เดี๋ยวค่อยมาดาฟมีนเขา ออกมาออกซ้ายออกซ้าย พิเศษในค่ำคืนวันนี้นะครับจาก
ไทยแลนด์กันไปนะฮะ ยินดีด้วย

เชิญนะฮะได้เก็บภาพแห่งความประทับใจนี้ครับ
ละเอียดสวยจริงๆ
ทีมของเรานะครับ ครับผมขอเสียงปรบมือนะครับให้กับคุณมิ้นท์ชลิดาด้วยนะครับ

กันต่อ เคล็ดลับทำยังไงถึงมี best skin ขนาดนี้?
ก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอ

คัญทำให้เลือดลมเราแบบเหมือนไหลเวียนตลอดเวลาแต่เป็นพิเศษเพราะว่า เราจะ
ทำงานกลางแดด เวลาเจอแสงแดดเราก็อาจจะต้องทาครีมกันเซรั่มบำรุงเป็นพิเศษ
ว่าคนอื่นปกติอาจจะต้องทามาก

เลยปรึกษา แพทย์บ้างไหมฮะ ไม่ ไม่ไม่ไม่ค่อยอะค่ะคือเราจะเน้นในเรื่องของการดูแลตัวเองซะมากกว่า

อะนี่คือเคล็ดลับนะฮะของน้องมิ้นท์ชลิดานะครับ

ปกติแล้วคือเมื่อก่อนนะ
ผู้ชายก็จะแบบ เช็ดเครื่องสำอางออกรีบล้าง
แล้วก็บำรุงด้วยตลอดครับแล้วก็